ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกุมความรักถ้าไม่มีใครควรเริ่มมองหา
พัฒนาความสัมพันธ์ได้แล้วมีจังหวะทองในการเริ่มความรัก
คนมีแฟนก็ถึงเวลาแจกการ์ดได้แล้ว คนมีครอบครัวจะได้ลูกมาสืบต่อวงตระกูล
สุขภาพจะได้เจอกับอุบัติเหตุรุนแรงจนน่าตกใจ
แต่ไม่ได้เกิดกับตัวเองให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับลำคอ
ระบบทางเดินหายใจไทรอยด์หลอดลมอักเสบหอบหืด
มีแนวโน้มเกิดโรคตับและโรคหัวใจ การเงินอยู่ในจังหวะดี
มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคควรซื้อลอตเตอรี่ติดไว้บ้างแต่ไม่ควรกู้ยืมเงินใครหรือให้ใครยืมเงินทั้งนั้นเพราะจะก่อให้เกิดปัญหาตามมา การงาน
งานลดลงเล็กน้อยแต่จะได้ผลประโยชน์จากหุ้นส่วนเพิ่มขึ้น
จะได้เดินทางเพราะหน้าที่การงานจะได้คนรักเพราะงาน
บริวารช่วยเหลืองานเต็มที่นักธุรกิจการค้า
อยู่ในระยะซื้อง่ายขายคล่อง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์